กวินธรรมสัจจานันท์นะครับกับสโมสรโอเอชลูเวิร์นนะครับ
ซึ่งเขาให้กำลังใจเขาบอกว่าทางกวินเนี่ยนะครับ
เดินทางมาด้วยความกดดันจากกระแสของแฟนบอลเบล
เยี่ยมแต่อยากให้กวินนั้นโฟกัสกับเกมในสนามเท่านั้นครับ
การเดินทางถึงสนามของกวินเมื่อวานนะครับ หลังจากย้ายจากเมืองทองไปอยู่กับ
โดยเมื่อวานนี้ก็มีการเซ็นสัญญา ห้า ปีนะครับอย่างเป็นทางการ
มีการสอนให้กวินตั้งใจทำผลงานในการซ้อมให้ดีที่สุด
แล้วก็ทำเต็มที่เมื่อโอกาสมาถึง
สั้นก็บ่อยนะครับว่าเขาเข้าใจกวินที่ต้องเจอแรงกดดันมากมาย
จากการที่เจ้าของสโมสรนั้นเป็นคนไทยเหมือนกัน
ซึ่งมีความคาดหวังจากแฟนบอลที่ประเทศไทยแล้วก็การยอมรับของแฟนที่เบลเยี่ยมด้วย
อยากให้กวินนั้นสนุกในเรื่องการซ้อมกับเกมในสนามเท่านั้น
แล้วก็ต้องสนุกกับการเล่นฟุตบอลเหมือนที่ผ่านมา
เชื่อว่าโอกาสจะมาถึงในไม่ช้าครับ
เอสลูเวิร์นนั้นจะมีการแถลงข่าวเปิดตัวกวินพร้อมกับทางซามิเคลลี่นักเตะใหม่อีกคน
อย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้ครับตามเวลาท้องถิ่นเบลเยี่ยม สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
แล้วก็ตรงกับเวลาไทยคือ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นครับ